คือเป็นข่าวที่ใกล้ตัวเหมือนกันนะ
ถ้าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายท่านไหนเนี่ย

แล้วยิ่งมันดูดบัตรไปจะทำยังไงอะไรแบบนี้
มิจฉาชีพอาศัยช่องแบบนี้แหละครับ
ในการที่จะหลอกลวงคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย

และถูกดูดบัตรมิจฉาชีพทำยังไงนะครับ
นี่นี่นี่เอามาเอามา

แล้วก็โง่ดูต่อไปเดี๋ยวเขาก็ไป
ผมรอทางนู้นนะครับ นั่งนั่งรอผมอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ไปแหละนอน

โอ้โหเนี่ย
ทำเป็นคนดีมีน้ำใจรูปไหล่คุณลุงนะคุณนะ

เหตุการณ์นี้นะครับลูกสาวของคุณลุง

ถ้าจำว่านุ่มเสื้อสีน้ำเงินคนนี้เป็นใคร

กดเงินออกไปหลายหมื่นบาทด้วยนะคุณนะ
ไม่ได้ขโมยแค่บัตรอย่างเดียวเอาไปกดเงินด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้เสียหายคือคุณลุงไปกดเงินที่ตู้ธนาคารสาขาบางรัก

แล้วก็เป็นจังหวะที่คนร้ายทำทีเข้ามาช่วยเหลือ
สอนให้คุณลุงกดอยู่นานเลยนะฮะ
โดยมีการกดยกเลิกบัตรได้แล้วรอบหนึ่ง
คนร้ายนะให้คุณลุงลองซิคุณลุง
สอดบัตรกลับเข้าไปใหม่ว่ามันจะดูดบัตรของคุณลุงหรือเปล่า
หรือว่าถ้ากดยกเลิกมันจะคืนบัตรมาหรือเปล่า

จังหวะที่กดยกเลิกการใช้บัตรการกดเงิน
แล้วบัตรมันก็ถูกปล่อยออกมาใช่ไหม
คนผู้ชายคนนี้คุณแอบเก็บบัตรไว้กับตัว

ตู้เนี่ยมันดูดบัตรมันกินบัตรของคุณลุงไปแล้ว
คุณลุงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ

ตบไหล่ของคุณลุงนะฮะ
แล้วผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้เดินหนีไป
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ว่าตู้ไม่ได้กินบัตรนะ
แต่มีการขอดูกล้องจากหน้าธนาคาร
ปรากฏว่านี่กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ลูกสาวบอกจริงแล้วนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม

คือเกิดมาแบบโอ้โหเกือบเดือนแล้วนะคุณนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มาหลอกคุณลุงแล้ว
กดที่ตู้อื่นจนได้เงินไปสามหมื่นบาท
และคนร้ายไปโอนเงินอีกครั้งหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้ครับทางลูกสาวของคุณลุงทางผู้เสียหายเนี่ย

ขอให้ธนาคารตรวจสอบให้หน่อยนะครับ

ตั้งแต่สิบห้ามีนาคมจนถึงทุกวันนี้

เรื่องนี้ชาวโซเชียลตั้งข้อสงสัยกันเยอะเลย
ธนาคารไม่รู้บัญชีปลายทาง
ที่คนร้ายใช้บัตรนี้โอนเงินไปได้ยังไง

ควรจะอายัดบัตรให้กับคุณลุงตั้งแต่แรกเลยนะครับ

รอในการที่ให้ธนาคารชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบต่อไป
อันนี้เราเอามาเตือนกันนะเป็นอุทาหรณ์นะ
เพราะว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหลายท่านเนี่ย
ใช่ค่ะบางรายเนี่ยนะคุณปู่คุณย่าเนี่ย
คือจะจดรหัสบัตรแล้วก็สอดเอาไว้ในซอง

ตั้งแต่คุณลุงกดรหัสจนรู้รหัสไปหมดแล้วนะฮะ